มาดูนี่ฮะระทึกเลยคุณผู้ชมฮะคือเรือลำนี้เนี่ยเรือสอพวงพยอมหกมีกัปตันคือ
ตามคลื่นตามคลื่นไปแบบเนี้ย โอ้โหแล้วน่าจะอายุสักสามสิบปีครับ ครับ
ใส่เสื้อดำนะนุ่งกางเกงว่ายน้ำสีดำลอยคออยู่ตรงห่างจากชายฝั่งเมืองพัทยา
ไปทางก่อล้านสักสองไมล์ทะเลประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร
ไม่มีอุปกรณ์ยังชีพชูชีพเลยคุณผู้ชมฮะคือเสื้อพยุงตัวอะไรก็ไม่มี
ทุกคนในเรือก็ตกใจกันสิ กัปตันนิดทองดีครับวัยห้าสิบปี
สั่งหยุดเรือเลยแล้วก็ให้การช่วยเหลือครับบอกให้ลูกน้องเนี่ยโยนห่วงยางลงไป
เขาเล่าให้ฟังนะกัปตันนิดเนี่ยบอกตอนตอนแรกเห็นไกลอยู่
นึกว่าศพพอขับเรือเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยใกล้ขึ้นเรื่อย
ถึงได้มั่นใจว่าเอานั้นคนและยังมีชีวิตด้วยไม่รู้ว่ายน้ำมาจากไหนครับ
แต่เห็นว่ากำลังลอยตัวอยู่คลื่นแรงด้วยยังไงก็ต้องช่วยฮะ
คือผมวิ่งไปก่อนร้านใช่ไหมเนี่ยแล้วผมก็มองไปอย่างเงี้ยผมก็บอกว่า
เรียกแฟนมาว่าน้องรัฐว่ามันนี่มันอะไรเนี่ยมองผมก็ศพ
มันก็ไม่ใช่ ใช่นึกว่าศพผมก็เอ๊ะแต่ศพมันก็ไม่ลอยแบบนี้ อ๋อนึกว่าศพใช่ไหมตอนแรก
ครับ ผมก็เห็นวัวมันดอกแดกดอกแดกเอ้ยมองแล้วนี่มันคนนี่
แต่ไม่มีอะไรเลยชูชีพไม่มีอะไรไม่มีนะครับ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยผมคิดว่าถ้าไปแบบเนี้ยสักอีกสิบนาทีอะ
เดี๋ยวเกิดเป็นตะคิวมันก็เรียบร้อยนะคน นี่แหละครับ
กัปตันนิดก็สั่งให้ลูกน้องโยนห่วงยางแล้วก็ดึงตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติขึ้นมา
แล้วพาไปส่งก่อนร้านแต่ที่แปลกคือคุณผู้ชมฮะ
เขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรแต่อย่างใดแล้วพอขึ้นถึงเกาะแล้วหายไปเลย
ก็เลยไม่ทันสอบถามว่าอยู่มาลอยคอในทะเลได้ยังไงเนี่ย
แต่สันนิษฐานว่าอาจจะไหว้มาจากฝั่งพัทยาเพื่อจะไปก่อล้าน
แต่หมดแรงกลางทะเลครับ คุณผู้ชมจริงแล้วไม่ควรทำเลยนะเนี่ย
มาว่ายน้ำข้ามเกาะแบบนี้ เสื้อชูชีพก็ไม่มีเสื้อพยุงตัวไม่มี
แล้วถ้าเกิดเป็นตะคริวกลางทะเลเนี่ยเป็นตะคริวปุ๊บตีขาไม่ได้แล้วนะ
พยุงตัวลำบากแล้วนะจมน้ำแน่นอนครับคุณผู้ชม
ถ้าเป็นตะคริวเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าโชคดีไปครับ